เริ่มต้นกันที่สิ่งดีของคนในวงการบันเทิงกันก่อนเลยนะคะ
สำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่บินบรรลือฤทธิ์
เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่าตัวเขาเองเนี่ยทำกิจกรรมเพื่อสังคมมาโดยตลอด
และล่าสุดนะคะได้ร่วมกับทางสมาชิกมูลนิธิร่วมกับตันยู
พร้อมกับเพื่อนนักแสดงอารมณ์ดีโบ๊ทวิบูลนัน
นำเงินบริจาคจำนวนหนึ่งล้านสองหมื่นบาท
มอบให้กับชาวบ้านตำบลชุมแสงสงคราม
อำเภอบางรกรรมจังหวัดพิศนุโลก
ที่ตอนนี้กำลังประสบกับปัญหาน้ำท่วมอยู่นะคะ
โดยมอบเงินจำนวนทั้งสิ้นหนึ่งพัน
ให้กับครอบครัวนะคะครัวเรือนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพันยี่สิบ ครัวเรือน
ครัวเรือนละ หนึ่งพัน บาท
ซึ่งก็ได้สร้างรอยยิ้มและความปราบปลื้มใจ
ให้แก่ผู้ประสบภัยเป็นอย่างมากค่ะ
ถ้าเรื่องการช่วยเหลือพูดถึงความช่วยเหลือน้ำจิตน้ำใจต่าง

ใช่ค่ะซึ่งจะเห็นได้จากผ่านเฟซบุ๊กนะคะ

เป็นจำนวนมากและในทุกครั้งหลายครั้ง

และตอนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งใหญ่ที่พี่บินบรือฤทธิ์เนี่ย
นิ่งนอนใจในการเห็นผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่จังหวัดพิศนุโล